คุณใบตองพูดถึงเรื่องของการเลี้ยงไก่สร้างรายได้
ดิฉันก็มีอีกหนึ่งอย่างนะคะที่เขาก็ทำเพื่อสร้างรายได้
นั่นก็คือการทอผ้าเป็นฝีมือการทอผ้าของชนเผ่า

พูดได้เลยว่าแต่ละชิ้นงานมีความสวยงามมีเอกลักษณ์
ที่สำคัญเขาสร้างรายได้เดือนละเก้าแสนบาทเลยนะคุณผู้ชม
ไปดูค่ะ กลุ่มทอผ้ามือนิกะบอโซโอโอ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมที่เขากำลังทอผ้าอยู่นะคะ
เรียกได้ว่า เป็นพื้นที่ที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆจริงๆ
เพราะอะไรเพราะเขาสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดี
แล้วแต่ละชิ้นเนี่ยนะคะมีความสวยงามมีเอกลักษณ์

นี่คือการทอผ้าของกลุ่มผ้าทอมือนิเกะบอโซโอโอค่ะ
หรือบ้านเสือขันที่ตำบลช่องแคบอำเภอพบพระจังหวัดตาก

ที่นี่นะถือเป็นที่ที่เรียกได้ว่ารวบรวมชาวปากาเกยอที่มีฝีมือในการทอผ้าเอาไว้เลย
เพราะผ้าทอมือของที่นี่แต่ละพื้นนี้สวยงามโดดเด่นแบบไม่มีใครลอกเลียนแบบได้
จนทำให้มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอะไร
โดยเฉพาะผ้าทอมือนิเกะนี่แหละ
ที่เป็นผ้าทอมือมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเดี๋ยวให้ผู้ชมดูลวดลายนะคะ
เห็นไหมมันจะคดเคี้ยวเลี้ยวรถซอกแก๊กซิกแซคแบบนี้
เป็นผ้าทอที่หาได้ยากคนคนนึงนะถ้าจะทอผ้าผืนนี้ได้เนี่ยนะ

เรียกได้ว่าใช้เวลาเนี่ยเป็นปีเลยนะ
คือปีนึงเนี่ยทอได้สักผืนสองผืนเท่านั้น

ถูกต้องเลยและที่สำคัญนะคะงานละเอียดเนื้อผ้าดี
แล้วก็ทำด้วยความตั้งใจประนิษฐบรรจงหนึ่ง
ผืนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะจริง
ทำให้ราคาของเขาเนี่ยก็สมน้ำสมเนื้อคือประมาณผืนละ สามพันห้าร้อยถึงหนึ่งหมื่น บาทค่ะ
ก็ต้องเข้าใจเขานะเขาใช้เวลาเป็นปีทำ
อันนี้คือหนึ่งที่ที่อำเภอพบพระ
ไปดูอีกที่หนึ่งอยู่ที่ตำบลพระธาตุอำเภอแม่ระมาทกันบ้าง

มีฝีมือดีไม่แพ้ที่ไหน
ด้วยการใช้ผ้าทอด้วยกี่เอว

ใช่ค่ะผ้าทอที่นี่นะจะมีสีสันแปลกตา

แล้วก็แบบลายผ้าจากแบบเดิม
ออกมาเป็นการทอผ้าแบบร่วม สมัย ก็คือเอา ผ้ามา ผูกกับเอวถูกต้อง แล้วก็นั่งอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันเนี่ยนะดิฉันเคยไปถ้าจำอันนี้คือกี่เอวใช่ไหมคะ ใส่ไว้ที่ เอวค่ะ
ก็คือที่จังหวัดตากนี่แหละนะคะ
เพราะว่าเป็นชุมชนเป็นชาวเผาที่เขามีวัฒนธรรมแบบนี้กันมา
นี่ค่ะเรียกได้ว่าตอนนี้ได้รับความนิยมติดตลาดเป็นอย่างมาก
มียอดสั่งซื้อมากมายเรียกได้ว่าข้ามปีกันเลยนะ
เพราะฉะนั้นยอดจำหน่ายต่อเดือนนี่นะ
หลายแสนบาทล่าสุดคุณชนะคุณใบตอง
สามารถทำรายได้ได้กว่าเก้าแสนบาทเลยนะคุณ
เหรอไม่ธรรมดาครับ
และอีกที่หนึ่งคุณผู้ชมไม่แพ้กันเหมือนกันเลยค่ะ
ก็คือการทอผ้าของเหล่าชนเผ่ากลุ่มผลิตภัณฑ์ผ้าทอมือ
บ้านโพทองตำบลแม่กาสาอำเภอแม่สอด
ผ้าทอมือที่นี่นะเขาสืบสารกันมากว่าหลายร้อยปี
ลวดลายโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเขาก็คือ

ลายผ้าทอมือลายดอกแก้ว
บอกกันเลยนะคะว่าลายแบบนี้ปัจจุบันเนี่ย

เรียกว่าใกล้จะหายสาบศูนย์อย่างนี้ดีกว่า
เพราะว่าไม่ค่อยมีคนที่จะสืบทอด
เพราะอะไรอะมันยากอะลายมันละเอียดมาก

มีกรรมวิธีถึงสิบสองขั้นตอนกว่าจะได้ลายดอกแก้วแบบนี้
เพราะฉะนั้นต้องบอกคุณผู้ชมว่า
ใครที่ชื่นชอบผ้าไทยผ้าทอแบบนี้นะ
ชนเผ่าทั้งสามชนเผ่าที่เรานำมานำเสนอเนี่ย
ต้องบอกว่าคุณต้องชอบแน่นอน

ถ้ามีโอกาสไปดูก็ไปกันได้นะ
ที่จังหวัดตากหลายอำเภอ
อำเภอแม่สอดอำเภอแม่ระมาดนะคะ

แล้วเอาผ้ามาตัดเป็นชุดสวยงาม

ใครว่าผ้าไทยหรือว่าผ้าไหม
จะต้องใส่เฉพาะผู้ใหญ่ผู้สูงอายุเท่านั้น
เดี๋ยวนี้เด็กวัยรุ่นคนทำงานนักออกแบบแฟชั่นโชว์หลายงาน
เขาก็เอาผ้าไทยมาออกแบบตัดเย็บกัน
ผู้ชายก็ใส่สวยผู้หญิงก็ใส่ดูดี
เรียกได้เลยว่าผ้าไทยบ้านเราไม่ว่าจะพื้นที่ไหนเนี่ย

เห็นไหมสวยงามนะคุณ

คือลายมันแบบละเอียดประนีตมากเลยค่ะ

ไม่แปลกใจนะว่าทำไมถึงแบบมีความภาคภูมิใจมาก
เวลาเราเห็นคนได้ใส่ผ้าไทย
หรือว่าเราได้เห็นผลงานผ้าทอออกมาหนึ่งผืน

มันคืองานฝีมือที่เกิดจากความรักล้วน
ค่อยทอทีละเส้นทีละเส้นนะ
โอ้โหดูสิมันคือความใส่ใจจริง
แล้วก็คือการสะท้อนถึงวิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อ
ของแต่ละท้องถิ่นออกมาเป็นในลายผ้าเนี่ย
ซื้อใช้เองก็ประทับใจฝาก
คนที่เรารักก็ดีงามด้วยเหมือนกันนะคะ